คุณผู้ชมครับเราเคยนำเสนอข่าวแล้วก็เป็นคลิปของแม่ค้าขายลูกชิ้นคนหนึ่ง
เข้าไปร่วมขายของในงานวันสถาปนาจังหวัดหนองบัวลำพู ก็กู้เงินไปไปซื้อของไปขาย ค่ะ
ยังไม่ทันจัดของเสร็จยังขายไม่ได้ทีมงานมาขอเงินค่าเช่าแล้วหกพันบาท
เธอยังไม่มีให้ไปก่อน สองพัน แต่ทีมงานต้องการอีก สี่พัน ต้องจ่าย
แล้วก็ไม่จ่ายก็มีการข่มขู่จนแบบร้องไห้ทนไม่ไหวคือแบบขายยังไม่ได้หนี้ก็เป็น
แต่ล่าสุดในทางจังหวัดที่รับรู้แล้วก็คุยกัน
เชิญทั้งทีมงานที่จัดงานมาคุยเชิญทั้งแม่ค้ามาคุย

วันนี้ทางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็ได้เรียกผู้เกี่ยวข้อง
ทั้งสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอัยการทหารฝ่ายปกครองหอการค้าจังหวัด
ซึ่งเป็นผู้ที่ดำเนินการรับผิดชอบดูแลพื้นที่ในการรับเหมาเข้าไป
ดำเนินการเช่าพื้นที่ขายของในงานสถาปนาจังหวัดหนองบัวลำพู
เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาแล้วก็ไกลเกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น
แม่ค้าเนี่ยคือเสื้อสีส้มชมพูชมพูนี่นะครับนะฮะ
หลังจากที่แม่ค้าไปร้องทุกข์
แม่ค้าคือนางสาวแก้วมณีกัณหาอายุ
เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งที่ปรากฏในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ
แม่ค้าเขาบอกว่าได้ติดต่อมาขายลูกชิ้นปิ้งในงาน

คงค้างอีก สี่พัน ต้องจ่ายรวมเป็น หกพัน

เธอขายของสักประมาณตั้งแต่สี่โมงเย็น
กำลังจะมีพิธีการบริเวณหน้าศาลสมเด็จ

ขอเก็บเงินอีกสี่พันที่เหลือหน่อย
เธอบอกว่าจ่ายทีหลังได้ไหม
ขายของขอขายของก่อน
แต่คนเก็บเงินไม่ยอมก็คำพูดค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะ

ขายของก็ขายไม่ได้แล้วถูกไล่ที่ออกไปด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันที่มีข้าราชการผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาไปเห็นเธอร้องไห้

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้
แต่ก็เสียใจที่ทำให้งานของจังหวัดเนี่ยนะฮะ

แล้วก็เธอเองก็ถูกข่มเหงด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงของแม่ค้าคนนี้หน่อยนะครับ
แม่ค้าทุกคนจะเว้าคือข่อย อยากให้ช่วย

ฉันก็ต้องการที่ทำมาหากินคือกัน
ครับครับ นั่นแหละคือสิ่งที่อยากให้เยียวยาที่สุดในโลกเลย ครับผม
ถูกรังแกมาตลอดค่ะบ่แม่นแต่แค่นี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือ

อันนี้คือเพิ่นมาพ้อพอดีคนเพิ่นใหญ่เพิ่นโตเพิ่นออกมาพ้อเพิ่นมาถ่ายเห็นพอดีกับตอนที่ฉัน ฉัน
กำลังเจอเรื่องตอนนั้นขึ้นมาค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจว่าฉันถ่ายเอง ฉันไม่ได้ถ่ายคลิปเองมีแต่คน อื่นถ่าย อืม ครับ
คิดว่าเรื่องมันจะเป็นใหญ่โตขนาดนี้
ว่ามันสิใหญ่ปานนี้ถ่ายแล้วตื่นยาม

อยู่ทุ่งนาเสยอยู่มาขายของอ้อยมัน
สิ มาขายของเลยเออ ครับ
ซื้อใส่ มันคักใจเรา เออ เออครับพอใจแล้วเนาะ พอ
ไปจ่ายค่าลูกชิ้นเพิ่นคืน จ่ายค่าที่ โอ้ครับ
เราก็จะไปจ่ายเพิ่นก็ได้เครื่องนึง

เป็นฐานะรับผิดชอบการจัดงานมหรสบในบริเวณลานกาญจนาพิเศษ
คือคลิปแรกที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเป็นคลิปต้นเรื่องนะฮะ

ตกใจที่เห็นข่าวนี้ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
ก็เรียกผู้รับเหมาจัดงานมาสอบถามซิมันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกว่าก็ไปทวงถามจริงอะเรื่องของค่าเช่าก็ถามไม่ปกติแหละนะฮะ
ซึ่งก็เกิดขึ้นเพราะว่าต้องเก็บเงิน
แต่เขาขอรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด
หลังจากนั้นฝ่ายปกครองก็สอบถามความเสียหายที่เกิดขึ้น
เงินรวมสักประมาณหนึ่งหมื่นบาทเพราะว่าขายของไม่ได้กู้เงินมานะครับ
แต่เมื่อคำนวณสิ่งของต่างแล้วทั้งเรื่องของไส้กรอกลูกชิ้น
เน่าเสียหายไปก็สักประมาณหกพันได้
นายวิสุทธิ์เนี่ยพร้อมผู้รับเหมาก็ก็จ่ายเงินให้ชดใช้ไปให้หก
พันธ์ตามจริงและขอให้ถอนแจ้งความนะครับ
หลังจากตกลงกันได้ก็มีการลงชื่อยินยอมกันทั้งสองฝ่าย
เป็นการยอมความกันไปแล้วก็มอบเงินให้กับนางสาวแก้วมณี
เป็นที่เรียบร้อยนะครับอะก็จบความกันไป
ทางด้านของนายเวียงชัยแก้วพินิจรองผู้ว่า
ราชการจังหวัดลำพูนก็บอกว่าหนองบัวลำพูนนะฮะบอกว่า
งานสถาปนาจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยเป็นปีนี้
เป็นการจัดงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะฮะเป็นปีที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ
ซึ่งนายชัยธวัฒน์เนียมสิรินะฮะเป็นผู้ว่าเพิ่งมารับตำแหน่งเดือนเศษ
ก็อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้มากขึ้น ก็เลยมีการทำพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรครับ
โดยถือเอา ยี่สิบห้า ปีของจังหวัดเนี่ยเป็นสำคัญ ก็จัดงานสองส่วน
ก็คือที่บริเวณลานกาญจนาพิเศษ
หอการค้าจังหวัดก็จัดงานวันสถาปนาจังหวัดทุกปีนะ

ก็มีนางรำจากทั้งจังหวัดเลยฮะ
คนไปร่วมรำบวงสวงกันรอบรอบหนองบัว
บริเวณในงานวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา

แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็ต้องมีการตรวจสอบ
แล้วก็ให้ทางผู้ดำเนินการเนี่ย
ทำไปตามขั้นตอนหน้าที่ของตนเองนะครับ

นำไปเป็นบทเรียนในการที่จะจัดงานครั้งต่อไป
ก็ให้งานเขาจัดไปอย่างราบรื่นแล้วกัน
ไม่ได้จะมานำเสนอข่าวเพื่อให้งานเสียหายนะ

กรณีคลิปนี้ที่มีแม่ค้าร้องไห้อะไรแบบนี้